แต่เรื่องของผมต่อมานะฮะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนนะครับ
เป็นเรื่องที่โปรยหัวไว้เรื่องวัดครับผม
เพราะว่าพระเนรในวัดที่จังหวัดเลยครับผมเดือดร้อนอย่างหนักครับ
นาทีที่พระเนรต้องเดินอ้อมโครงเหล็กซึ่งออกเชื่อมขวางทางบนสะพาน
เพื่อเดินทางไปที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากวัดนับครึ่งกิโลเมตรนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วัดตรีสวัสดิ์วนารามตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
และผู้โพสต์เฟซบุ๊ค ผู้สื่อข่าวเช้าก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ ครับ
ทราบว่าต้นเหตุเป็นความขัดแย้งระหว่างทางวัดกับโยมอุปถัมภ์วัดนะครับ
โดยพระมหาภัยบูลวิปุโรเจ้าอาวาสของวัดก็บอกว่า
วัดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพระเนรสองรูปและเนรสามสิบรูป
และมีนางสุกัญญาตรีสวัสดิ์เป็นผู้บริจาคที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่ครับ
แล้วก็สร้างวัดและเป็นโยมอุปถัมภ์วัดคนนี้
ได้นำเงินของวัดทั้งเงินของท่อกระถิ่นกว่าล้านบาท
และเงินอุดหนุนโรงเรียนสาธิต ห้าแสนบาท

โดยไม่มีรายละเอียดและเอกสารชี้แจงใด

รวมทั้งยังตัดน้ำตัดไฟและปิดถนนบนสะพานดังกล่าว
ทำให้พระเนรเดือดร้อนอย่างหนัก
ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามไปยังนางสุกัญญา
ผู้บริจาคที่ดินและสร้างวัด
ก็ทราบว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์

อยากรู้ข้อเท็จจริงค่อยไปสอบถามผู้จัดการหรือครู
ในโรงเรียนสาธิตมมรแทนนะครับ
โอ้โหเป็นความเดือดร้อนของพระนะครับ ครับ